ดูกันต่อกับเรื่องคุณอ้ำคุณพกมันไม่จบคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าเลิกกันไปแล้วแฟนคลับสิไม่จบ
มีคนไปเม้นต์นะคะบอกว่าเลิกก็ดีแล้วแหละเอาแต่ใจตัวเอง
คราวนี้แหละคุณพกเข้าไปปกป้องนะคะเข้าไปบอกว่าเออจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น

เมาส์แรงมากนะบอกว่าคุณอ้ำเนี่ยอยู่ขึ้นคานไปเถอะถ้าจะเรื่องมากขนาดนี้
นะคะคุณพกออกมาแก้ตัวแทนเลยค่ะบอกว่าผมว่าคุณไม่ควรตัดสินคนอื่นด้วยการเดานะครับ
นี่เนี่ยตอบยาวเลย คุณอ้ำเขาก็มีดีหลายอย่าง คุณอาจจะไม่เห็นบางทีคนเราอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆ
อาจจะเป็นเพราะมันเหมือนกันเกินไปหรือเปล่าก็ถ้ารักกันจริงคุณอาจจะทำให้ชื่อเสียงของเขาเสียหาย
และจากการเดาของคุณนะครับถ้าไม่ดีจะคบกันทำไมตั้งแต่แรกโอ้โหก็จากคอมเมนต์นี้ก็เห็นเลยนะคะว่า
เคลียร์จบนะคะถึงแม้ว่าจะเลิกกันแล้วเป็นเพื่อนกันก็ยังรักกันได้อีกคอมเมนต์หนึ่งดิฉันแบบว่าเดือดแทน
ด่าแม่อ้ำไปแล้วอันนี้ด่าใครด่าคุณพกโอ๊ยเลิกมันไปเถอะหน้าเหมือนไฮโซไขขาหมูอยู่
เขาบอกว่าเหมือนพ่อค้าขายหมู ยังไงเหรอพ่อค้าขายหมูนี่หน้าตาเป็นยังไง ตายแล้วไปว่า
ด่ากันไปด่ากันมาเอาจริงแม่อ้ำเขาจบแล้วพ่ออ้ำเขาก็จบแล้ว
บรรดาแฟนคลับก็หยุดซะเถอะค่ะนะคะก็ ใจเย็นเบา
ที่รักคุณอ้ำจริงเข้าใจในเรื่องนี้นะ
อันนี้อาจจะเป็นแฟนคลับที่ไม่ได้รักคุณอ้ำจริงก็ได้
คีย์บอร์ดอะเนาะอีกคู่นึงหวานจริงฉันอยากจะไปขูดหน้าของก้าวมาก
อะไรล่ะ รอยยิ้มและหน้าของเธอนะคะ ก็ต้องคุณเชาเนี่ยแหละค่ะ จากเลือดข้นคนจางก็เปิดตัวไปเลย
โพสต์หวานมากบอกว่าอยากชีวิตอยากชีวิตสงบอย่ามารบกับหนู
โอ้โหอินเลิฟจริงนะคะ
ส่วนพี่เช้าก็ไม่กล้าหือน้องก้าวนะคะก็หวานกันเหลือเกินนะคะ
ก็ชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าไม่ใช่แค่พี่น้องนะคะ
ตอนนี้ก็โอ้โหหลายคนเข้าไปคอมเมนต์มากมายว่า
คุณชาวนี่ก็เป็นตีหล่อมีผลงานเล่นเป็นตำรวจไง
ล่อยรูปมากับแฟนเป็นกับแฟนน้องก้าวขนาดนี้แล้วนะ

คนที่คิดว่าเขาเป็นเกย์ก็ต้องจบพูดไม่ได้เลย
ยังมีข่าวเมาส์กันอยู่นะว่าเออแบบว่ากบข่าวลืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า